เรื่องของการย้ายทีมไม่ได้คึกคักเฉพาะนักเตะไทยนะ
เตะต่างชาติก็คึกคักเหมือนกันในตลาดของไทยลีก
ยิ่งคึกคักไปใหญ่ ใช่ในไทยลีกอีกสูงสุดเนี่ย
ใช้อย่างเป็นทางการซีซั่นแรกนะครับนักเตะหลายคนที่เข้ามา
ความฮือฮาอยู่ที่อ่องทูนะครับกองหน้าทีมเมียนมานะครับ
ก็ย้ายมาด้วยสัญญายืมตัวแต่ว่าสิ่งที่พลิกผันมากกว่านั้น
การมาของอองทูก็สร้างปฏิหารให้กับหนุ่มคนหนึ่ง

ใช่ครับทำให้เขาได้เลื่อนตำแหน่งนะครับ
จากพนักงานคนหนึ่งที่ทำงานในสโมสรนะครับ
เปลี่ยนมาเป็นล่ามของอองทู ติดตามเรื่องนี้หน่อยอะไป ติดตาม กันหน่อยจากรายงานครับ บางคนอาจเติบโตมาโดยที่ไม่พร้อมด้วยปัจจัยทั้งปวง แต่เลือกและมุ่งมั่นที่จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด และรอคอยโอกาสดีๆให้กับชีวิตของตัวเอง ชาย
และใช้ชีวิตอยู่ที่นี่มาเจ็ดปี

ใช้ชีวิตอยู่ด้วยเงินเดือนเพียง สามพัน บาท
ทำหน้าที่ตัดย่าและดูแลสนาม
กล่าวได้ว่าชีวิต เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอุอยู่ที่สถานที่แห่งนี้
แต่แล้ววันหนึ่งเขาก็ได้รับเกียรติจากสโมสรต้นสังกัด
เมื่อนักเตะซุปเปอร์สตาร์ของประเทศพม่าอย่างอองทู

อุจึงได้รับความไว้วางใจจากสโมสร
ให้เป็นผู้คอยดูแลนักเตะคนนี้
และเป็นความบังเอิญที่เขาเองก็มีชื่อเดียวกับแข้งรายนี้พอดี
นับเป็นบทบาทที่เขาเองก็ไม่คาดคิดมาก่อน

โดยไม่สนว่าจะได้ค่าตอบแทนเพิ่มขึ้นจากเดิมหรือไม่ เมื่อก่อนมันไม่ใช่ บี อี ซี เทโร
ใหม่หรือมาจะมาหรือไม่มา
พี่ก็ไม่รู้ว่าใช่พี่ก็ได้เจออองตู

แปลภาษายามนักเตะรายนี้อยู่ในสนามและนอกสนาม
อกจากนี้ยังรวมถึงการถ่ายทอดวัฒนธรรม
และให้คำแนะนำถึงการปรับตัวในประเทศไทย
เพื่อให้อ่องทูสามารถเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างมีความสุข
จนวันนี้ระยะเวลาเกือบหนึ่งเดือนในเมืองไทยของอ่องทู
เขาก็ได้อุที่คอยเคียงข้าง
กลายเป็นเพื่อนและพี่ชายคนแรกในเมืองไทยเลยก็ว่าได้
เขาอยากจะไปไหนไปที่ไหนพี่ก็พาเขาไป
เขาบอก ใช่ครับ

แล้วก็ไปส่งที่ห้องมั่งอะไรมั่งครับ

ต้องแข้งแข็งมาก็ต้องสู้เต็มที่

สะดวกหลายๆอย่างครับใช่ครับ ก็ดีดีใจที่เขาเห็น ผม

วันนี้แม่อุจะได้รับบทบาทหน้าที่เพิ่มเติม
แต่วิถีชีวิตของเขายังเหมือนเดิม
และไม่ว่าอนาคตต่อไปจะเป็นอย่างไร
เขาก็จะมุ่งมั่นทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ทั้งหมดไม่ใช่เพื่อใครแต่เพื่อคนเบื้องหลัง
ที่รอติดตามข่าวสารของนักเตะคนโปรดของพวกเขา

วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
แล้วสรุปใครจะไปตัดย่าเรื่องต้นไม้แทนพี่เขา ก็ต้องมี
ต้องทำด้วย เอานะ เจ้าหน้าที่มาเพิ่มเติมหรือเปล่า
แต่ยังไงก็ถือว่าคือเป็นความสุขส่วนหนึ่งในชีวิต
แล้วก็ได้เห็นแล้วนะเขาก็อยู่กับออนทัวร์แบบใกล้ชิด
ผมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับคืออ่องทูนี่ความมืออาชีพสูงมากนะ
เขามีที่อยู่ให้คือสโมสรเรียกว่าอยู่แถวไหน
องทูว่าเลือกที่อยู่ที่ใกล้สนามซ้อมมากที่สุด
นั่นก็คือความสนุกในการที่จะมาฝึกซ้อมนั่นเองนะครับ